ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลำลูกกาคลองเก้ากันหน่อยนะฮะ
มีวงดนตรีเนี่ยเขาก็รับจ้างไปเล่นในงานบวชพระบวชนาค
ฉลองนาคใหม่เดี๋ยววันรุ่งขึ้นจะบวชพระ
ปรากฏว่าตีกันเละเลยครับทุกผู้ชมครับ

นี่ฮะงานฉลองนาคก่อนจะบวชพระ

เหตุผลของการตีกันเนี่ยโอ้โห

แล้วบอกว่าชีวิตนักร้องนักดนตรีต้องแขวนอยู่บนเส้นได้
ตีกันข้าวของพังหาคนรับผิดชอบไม่ได้เศษแก้วเต็มตัว
ตีกันตรงกูนั่งพอดีเลย นี่แถมตี คอนวอยพังอีก โอ้ยโถ
คือคอมวอยคงเป็นพนักงานขนเครื่องดนตรีตั้งเวทีอะไรพวกนี้ฮะ
น่าจะโดนตีเข้าไปด้วยนี่ฮะโอ้โห แป๊ะซะ
แป๊ะซะคุณเห็นเลยเหรอคะว่าคือแป๊ะซะ โถ ไปซะแล้ว อยู่นี่
หมอแป๊ะนี่นี่นี่ แล้วเละหมดเลยนี่ฮะ อ๋อนี่นี่ไงนี่ไง
กระจุยกระจายเลยอะค่ะ หลังจากที่เลิกตีกันเนี่ย
บรรดานักดนตรี คนในวงดนตรีต้องมาเก็บข้าวของกันนี่พังหมดเลย
อืม นี่ชุดเชิดนี่บางทีเปื้อนเปียกเละเทะหมดเลยนะฮะ ค่ะ
เราก็เลยได้เห็นคุณเกดเนี่ยลูกเกดเครื่องสองพันเจ้าของโพสต์เนี่ย
นี่ออกมาไลฟ์เพิ่มเติมด้วยแล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เธอบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา กลุ่มพวกเธอเนี่ย
แล้วก็วงดนตรีของเธอเนี่ยคือรวงข้าวชื่อวงรวงข้าว
ไปรับงานฉลองนาคใหม่ที่ลำลูกกาคลองเก้า ที่ปทุมธานีนะครับทุกผู้ชมครับ
ลูกเกดบอกว่ากว่าจะไปถึงบ้านงานนี่โอ้โห
คือรถก็เข้าไม่ถึงนะต้องเดินเข้าซอยเล็กนะ
รถเข้าไม่ได้ขนข้าวขนของเข้าไปนะ
เพื่อจะไปเล่นดนตรีตามที่เขาจ้าง ทีนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ย
อาจจะมีคำถามว่าเอ้าทำไมไม่วิ่งหนีกันล่ะ
ลูกเกดบอกว่า สถานที่ของงานเนี่ยมันเล็กมาก
มันไม่รู้จะวิ่งไปไหนจริงพื้นที่ในงานมันจำกัดมาก
จะเห็นได้เลยว่าโต๊ะของแขกนะโต๊ะของวงดนตรี
คือมันใกล้กันเลยมันใกล้กันมากก่อนจะเกิดเหตุตีกันเนี่ย
วงรวงข้าวเนี่ยกำลังเล่นเพลงแบบโจ๊ะสนุกเลย
คุณรัชพร วัยรุ่นที่มาร่วมงานเนี่ย
โอ้โหกำลังเต้นกันมันเลยค่ะอยู่ดีดี
พ่อนาคมาบอกทางวงบอกขอเพลงไก่จ๋าได้ไหม
พ่อนาคเป็นคนขอเหรอคะ อ่าไม่ใช่คุณพ่อของนาคนะ
ตัวนาคเองนี่แหละ มาขอเพลงไก่จ๋า นาคเป็นคนขอ
นี่นี่นี่เห็นไหม โทษนะคะเขาตีกัน
เพลงนี้ไก่ไก่จ๋าเนี่ยเหรอคะ เขากำลังเต้นมันมันเลยลูกเกดบอก
กำลังเพลงโจ๊ะเลยนาคมาขอบอกขอเพลงไก่จ๋าได้ไหม
อยากฟังไก่จ๋า นี่เราเอาเพลงมาให้ฟังนะ ตอนช่วงนี้เขา
เขาไม่ได้เขาไม่ทันได้เลยคือเราเพลงไว้ฟังเขาเนี่ย
ไก่จ๋าของสายันสัญญาเพลงนี้ดังมาก ทางวงก็จัดให้
ถามว่าทำไมจัดให้เอ้าก็เจ้าภาพเขามาขอ ก็น่าเป็นเจ้าของงานเนอะ
ถูกต้องเอาขอขอไก่จ๋าก็เล่นไก่จ๋า เล่นไก่จ๋าเท่านั้นแหละ
เพื่อนของนาคเดินมาข้างเวทีมาบอกเนี่ยฮะ
พวกคอมวอยพวกพนักงานเนี่ยฮะที่ดูเครื่องดูอะไรพวกนี้
นักดนตรีอยู่ข้างบนบอกว่าเอาตามที่เกรดบอกเลยนะ ค่ะ
เต้นกันอยู่เนี่ยเปลี่ยนเพลงทำไม

จากนั้นก็ตบคุณตบคนคุมเครื่องเสียงคนคุมเวที
เด็กวัยรุ่นเดินมาบอกว่าให้เปลี่ยนเพลง
ไม่รู้ว่าเขาพูดกันยังไงเพราะว่าหนูว่านั่งนั่งคุยกับน้องบีมอยู่ว่า
เออเราคุยกันเรื่องอื่นอะไรอย่างนี้
แล้วคราวนี้พี่คอมบอยเขาก็ลุกยืนขึ้น
แล้วก็เหมือนคล้ายว่าพี่ธอมบอยโดนตบก่อน
ที่ที่หนูเห็นนะนะก็คือพี่คอมบอยโดนตบ
โดนแขกอะตบแล้วก็แขกก็กูเข้ามาเลย
ทีนี้พอตอนพอตอนแขกกูเข้ามาตบเข้าเนี่ยตบเข้าช่วงเนี้ย
ใส่หน้าพี่คอมบอยแก้วแก้วโต๊ะจีนนะนะ
จังหวะที่ตบอะหนูอะก็เอาเอามือไปกอดไอ้น้องบีมไว้ว่าเออหลบมาอย่างนี้แล้วเศษแก้วมันก็แบบฟาดเข้าเต็มเนี่ยคือ
ทั้งอะไรมาตอนนี้หนูยังไม่รู้เลยว่าเขาจะรับผิดชอบพวกเรายังไง
เพราะว่าหนูก็ต้องรอฟังข่าวจากเจ้าของวง
เพราะว่าเจ้าของวงเขาก็ยังไม่ได้ติดต่อหนูมา
ว่าเขาเข้าไปคุยกับเจ้าภาพหรือยัง
แต่ในความรู้สึกหนูหนูคิดว่าไม่น่าจะมีใครรับผิดชอบพวกหนูได้

นี่ลูกเกดบอกด้วยถ้อยคำแบบลักษณะตัดเพาะเลย

ไม่รู้ว่าเจ้าของวงหรือว่าเจ้าของงานเจ้าของเจ้าพงเจ้าภาพคุยกันหรือยัง
แต่หนูไม่รู้ว่าสงสัยว่าจะไม่มีใครรับผิดชอบหนูซะแล้วเนี่ยฮะ
ยังไงดีล่ะก็แค่เจ้าภาพอยากฟังไก่จ๋าแค่นั้นเองอะ